แต่ถ้าหากว่าท่านใดนะอยากจะไปขอพรให้สุขสมหวัง
กับหลวงพ่อปากแดงนี่ดิฉันบอกเลยว่าวันนี้จัดเต็มแน่นอน
มีเคล็ดลับมาฝากกันด้วยไปชมเลยค่ะ
หากพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของวัดดังที่จังหวัดนครนายก
ในเรื่องของการขอพรให้สมหวังเรื่องเงินเงินทองทอง
ก็คงหนีไม่พ้นวัดพระมณี
หรือที่เรารู้จักคุ้นหูกันในชื่อของวัดหลวงพ่อปากแดงนั่นเองค่ะ
วันนี้ตลอดข่าวจะพาไปกราบไหว้ขอพรและสาธุพร้อมกัน
ส่วนจะมีเคล็ดลับยังไงบ้างไปชมกันค่ะ
เมื่อพูดชื่อของวัดหลวงพ่อปากแดงหลายคนก็คงจะร้องอ๋อ
และก็คุ้นหูเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
เพราะวัดหลวงพ่อปากแดงหรือวัดพรามณีเป็นวัดเก่าแก่ชื่อดังประจำจังหวัดนครนายก
ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อปากแดงนั่นเอง
ซึ่งหลวงพ่อปากแดงนั้นก็เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ
สร้างด้วยโลหะสำลิดหน้าตักกว้าง สี่สิบเก้า นิ้ว สูง หนึ่ง เมตร
เป็นศิลปะสมัยล้านช้างค่ะ
แต่สิ่งที่เด่นเห็นสะดุดตานั่นก็คือ
ที่ปากของหลวงพ่อมีสีแดงสดเหมือนมีผู้นำลิปสติกไปทาไว้
ชาวบ้านจึงเรียกว่าหลวงพ่อปากแดงนั่นเอง
ศรัทธาและความเชื่อในการมาไหว้หลวงพ่อปากแดงนั้น
ชาวบ้านเชื่อกันว่าจะช่วยให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ
ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อจึงมีชื่อเสียงมาก
โดยเฉพาะการขอพรในเรื่องของโชคลาภเรื่องเงินเรื่องทองนั่นเองค่ะ
เคล็ดลับการไหว้ก็เพียงแค่มีกล้วยน้ำว้าหมากพลูดอกไม้น้ำแดงเท่านั้นก็พอค่ะ
ขั้นแรกก็ให้ไปจุดทูปบูชากราบไหว้สักการะก่อน
ก่อนที่จะถวายหมากพลูดอกไม้กล้วยน้ำว้า
จากนั้นก็ค่อยนำทองไปปิดที่องค์หลวงพ่อเพื่อเป็นการขอพรค่ะ
ส่วนน้ำแดงนั้นแต่ก่อนเราไม่ได้ใช้น้ำแดง
แต่จะใช้น้ำยาอุทัยเพราะมีความเชื่อกันว่า
เมื่อถวายน้ำยาอุทัยไปปากของท่านก็จะแดงขึ้นเรื่อยค่ะ
เพียงเท่านี้ก็สักการะขอพรหลวงพ่อปากแดงให้สมปรารถนาไปพร้อมๆกันได้เลย
ใครอยากไปขอพรท่านก็ไปกันได้ที่วัดพรามณีหรือวัดหลวงพ่อปากแดง
ตั้งอยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ วันนี้วัดดังนะ สาธุ ใช่ สาธุนะอ่าเป็นเรื่องของความเชื่อมีโอกาสก็ไปกราบไหว้เพื่อความสบาย